เหตุสยดสยองที่เราก็ต้องสอบกันต่อ

ทำให้รถกระบะคันหนึ่งลากศพมาไกลถึงสี่สิบเก้ากิโลเมตร

คุณผู้ชมมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นจังหวะที่รถกระบะคันนี้จะถอยหลังออกจากปั๊ม
และศพก็หลุดออกมาจากใต้รถกระบะ
คุณดูจังหวะนี้นะฮะคือรถคันอื่นเขาก็เข้าที่ปั๊มอยู่
มีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถเก๋งคันอื่น

เปิดไฟจอดอยู่ในขณะที่เขาถอยหลังจะออกจากปั๊ม
นี่คือศพที่หลุดออกมาจากใต้รถกระบะคันนี้
และสภาพของศพค่อนข้างจะน่าสยดสยอง
คือแหลกเหลวศีรษะขาด
แล้วคุณคิดดูเหมือนเป็นรอยลากรอยเลือดอะไรมาตามทางเรื่อยเนี่ยนะ

ใช่นะฮะแล้วก็รถกระบะคันนี้ก็ขับออกจากปั๊มทันทีนะครับ
โดยที่รู้หรือไม่รู้เหมือนกันว่ามีศพติดอยู่ใต้ท้องรถ
เหตุการณ์นี้นะฮะแล้วก็ภาพวงจรปิดนี้จับภาพได้ภายในปั๊มน้ำมัน
ริมถนนมิตรภาพขาเข้าตัวเมืองนครราชศรีมา
ก็อย่างที่เห็นไปว่ารถกระบะมาจอดแล้วก็พอขับออกไปเนี่ย
ก็ปรากฏว่ามีศพหลุดออกมาจากใต้ท้องรถ
แล้วก็มีร่องรอยศพที่ถูกลากชัดเจน
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาสามนาฬิกายี่สิบนาที
ของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมก็คือเมื่อคืนนี้
จากนั้นในเวลาต่อมานะครับตำรวจภูทรกลางดง
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยด่วน
พบศพอยู่ในสภาพแหลกเหลว
ชิ้นส่วนร่างกายกระจัดกระจายแล้วก็ไม่มีหัวไม่มีศีรษะแล้วนะครับ
แล้วก็เอกสารใดที่ระบุว่าชายคนนี้เป็นใคร

แนวทางการสอบสวนก็ต้องไปดูว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ก่อนจะมาพบศพคนนี้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะฮะ
แนวทางการสอบสวนพบว่าเวลาประมาณ สองนาฬิกาสิบห้านาที ของเมื่อวานนี้
เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียน
ชนคนเดินเท้าจนเสียชีวิต
บริเวณถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่สี่สิบสาม
ขาเข้าอำเภอปากช่องหน้าตลาดขยายผลไม้กลางดง
ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา

วิ่งมาด้วยความเร็วสูงได้ขับทับร่างชายคนดังกล่าวซ้ำ
จนทำให้ศพเข้าไปติดอยู่ใต้ท้องรถ
แล้วก็ลากศพมาไกลถึงสี่สิบเก้ากิโลเมตร
จนกระทั่งเข้ามาจอดที่ปั๊มน้ำมันริมถนนมิตรภาพ

ดังที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิด
โดยเจ้าหน้าที่นะครับได้ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลปากช่องนานา
แล้วก็ติดตามหารถยนต์คันก่อเหตุที่ชนคันแรกนะคุณนะ
คือรถยนต์ไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียน

ก่อนที่รถกระบะจะมาทับซ้ำเนี่ยนะครับ
ที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิด
ลากศพมาทิ้งไว้ภายในปั๊มน้ำมันดังกล่าว
เพื่อสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ทางด้านของร้อยตำรวจโทปวรปรัชศิลปะร้อยเวร
สพกลางดงอำเภอปากช่องเจ้าของคดีก็บอกว่า
จากการตรวจสอบในเบื้องต้นจนถึงขณะนี้
ตำรวจยังไม่สามารถระบุตัวตนว่าผู้ตายเป็นใคร
ในทางการสืบสวนก็ได้จัดชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าว
หาพยานในบริเวณชุมชนใกล้ที่เกิดเหตุ
เพื่อติดตามว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร

พร้อมกับเตรียมส่งหลักฐานกล้องวงจรปิด
ตรวจสอบกับทางขนส่งจังหวัดนครราชศรีมาสาขาปากช่อง
ที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดคันที่ลากศพเป็นของใคร
เพื่อจะติดตามหาเจ้าของรถมาสอบสวน

ซึ่งขณะนี้นะครับก็อยู่ระหว่างการรอผลการตรวจสอบ

เพื่อที่จะพิสูจน์ทราบว่าเป็นใคร
แล้วก็รถคันแรกที่ชนผู้เสียชีวิตรายนี้นะฮะ
น่ากลัวมากนะฮะ น่ากลัวมากนะคะส่วนรายละเอียดเสื้อผ้าที่ใส่
เพื่อให้คนแถวนั้นได้ทราบหน่อยว่า
คนในบ้านหายตัวไปหรือเปล่าน่าจะออกมาทีหลัง
นะคะจะได้ช่วยกันตามหาผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ